ไปที่ใต้ครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
จับคนร้ายที่ไปขโมยของในร้าน

ตามจับได้ครับตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชปิดล้อมบ้านหลังเนี้ย
กำลังก่อสร้างอยู่ในซอยกะโรมสิบสี่นะตำบลโพเสด็จอำเภอเมือง
เข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาก็คือนายโอเล่จันทวิไลนะครับ
อายุยี่สิบหกปีที่ซ่อนตัวในห้องน้ำหลังจากเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวไปลักทรัพย์เข้ามาครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของนางสาววิพามรัฐโฉมทองอยู่ปากซอยนี่แหละ
แล้วก็วิ่งไปซ่อนตัวที่บ้านที่กำลังก่อสร้างนี่มันก็มืดไม่มีไฟ
ตำรวจก็ล็อกตัวแบบนี้ไปค้นกระเป๋าเจอน้ำขวดเดียวกับแคบหมู
สองถุงเท่านั้นคือไปเอาเข้ามาพอเห็นของที่ขโมยไปแบบนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะคือต้องหิวอะ ดูหน้าตาดิ
คือน่าสงสารเหมือนกันแหละนะฮะเพราะว่าจริงแล้วเขาเป็น
เพลเป็นคนอุบลนะคนอีสานมีรอยสักเต็มตัวเลย
แล้วก็ที่ใบหน้าด้วยนะครับเขาบอกว่าคือเขามาทำงาน
ก่อสร้างที่หาดใหญ่แต่ก็ตกงานเลยมาหางานทำที่นี่
นครศรีธรรมราชแล้วก็มีฝนตกทำยังไงดีก็เปียก
ก็เลยเข้าไปหลบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะแต่เจ้าของร้านกลับมา
ตกใจก็ต้องวิ่งออกมาล่ะครับนะแล้วก็ได้ของติดไม้
ติดมือมาด้วยความหิวก็คือแคปหมูสองถุงกับน้ำดื่มหนึ่งขวด
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขากลับมาจากการทำธุระ
กำลังจะเข้าร้านเห็นผู้ชายคนหนึ่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่บริเวณตู้แช่
เครื่องดื่มแล้วก็มีการหยิบอะไรบางอย่างใส่กระเป๋าเป้ไป
ก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ขโมยของไปนะฮะก็เลยแจ้งตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม

ยังไงก็ต้องมีการนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
คือของเอาไปจริงมูลค่ามันก็คงไม่ได้มากมาย
หมูสองถุงกับน้ำเปล่าขวดเดียวแต่ว่ามันก็คือการขโมยของเข้ามา
ใช่มันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าค่ะมันอยู่ที่การกระทำมากกว่า
ก็ต้องดำเนินคดีกันไปตามกฎหมายนะคะ